วันฮาโลวีนแดคูล่าอารวาสคุณผู้ชม
เราก็เลยมีสกรูปพิเศษมาฝากแฟนนะคะ
ซึ่งพลังพิเศษของเธอร้อนแรงมาก
นี่ทำไมไม่บอกก่อนว่าจะตัดเข้าหน้า เหรอ?
นี่จะพาไปดูท่านเขาคุณผู้ชม
ถ้าสมมุติซุปตาเนี่ยนะคะ

ไปดูจัดชุดใหญ่ฉลองวันฮาโลวีนเลยดีกว่าค่ะ

ไม่ดีชอบลักเล็กขโมยน้อยขี้โกงเอาเปรียบ

เขาก็จะอยู่กรุงเทพแล้วคราวนี้เขาไม่ไปไหนไกล

ใช่ส่วนใหญ่เขาจะอยู่แบบ

ผมว่าผมก็เคยมีความฝันว่าอยากจะเป็น
ว่านางเอกเขาแบบว่าอยากจะลองดูดเลือดนางเอกคนนี้ดูครับผม
ดูดเลือดตัวเองแล้วถ่ายเข้ามาใหม่
รู้จักป่ะมันจะมีแบบมันจะมีทรีทเมนต์หน้าแบบใหม่
เขาดูดเลือดจากหน้าเราไปไว้ที่

ใช่อ่อนเยาว์อีกครั้งดูแลตัวเองค่ะ
ตอนนี้เดฟปี้บ้างเล่นละครเก่งดีนะ

ดูดไปเลยเผื่อเราจะได้เชื้อเข้ามาอะไรอย่างนี้ค่ะ
เห็นแล้วว่าผู้หญิงคนนี้มันเหมือนกับมีเสน่ห์ชอบ
แล้วเวลาเขามีผลงานออกมาผมก็จะไปติดตามนะ

ง่ำเขาที่ลำคอเลย

ก็อยากจะดูพอคนน่ารักคนน่ารัก

เพราะเป็นดากูล่ามันต้องนิสัยไม่ดีครับผม ขำขำ

พี่ทิเป้เนอะอันนี้เรียบร้อยพี่ทิเป้
ฉันไม่ได้แค่จะเป็นแวมพายฉันมีพลังพิเศษด้วย

ไม่น่าเชื่อเลยมิติใหม่แห่งวงการทีวี